ส่วนประเด็นทางการเมืองวันนี้นะคะวันนี้ค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ไต่สวนพยานฝ่ายโจทย์เป็นนัดที่หกแล้วนะคะ
สำหรับคดีที่อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
วันนี้นัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทย์จำนวนสองปากด้วยกันนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี

รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญา

ก่อนหน้านี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
โดยขอให้เปิดกว้างเกี่ยวกับการรณรงค์
รับไม่รับร่างรัฐธรรมนูลก่อนการลงประชามตินะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการไต่สวนพยานโจทย์
ในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต

ขณะนี้เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งปากเหลืออีกหนึ่งปากค่ะ

ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
พร้อมทีมทนายความเดินทางมายังศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อรับฟังการไต่สวนพยานโจทย์
ในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต

จนทำให้รัฐได้รับความเสียหายกว่า ห้าแสนล้านบาท
สำหรับพยานโจทก์ที่เข้ารับการไต่สวนในวันนี้
คือนายประจักษ์บุญยังรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
ซึ่งทีมทนายความเตรียมซักค้านเกี่ยวกับหนังสือที่นายประจักษ์
เคยส่งถึงรัฐบาลจำนวนสี่ฉบับ
ซึ่งสามฉบับแรกเป็นการรับข้อมูลที่ปรากฏเป็นข่าวจากสื่อมวลชน

ส่วนฉบับที่สี่เป็นการยื่นให้รัฐบาลยุติโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งส่งมาในวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังการประกาศยุบสภาแล้ว
ส่วนพยานปากที่สองนะคะคือพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี
อดีตประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามตรวจสอบการระบายข้าวรัฐบาลของวุฒิสภา
ซึ่งจะถูกซักค้านเรื่องความไม่ชอบมาพากล
ในการปรับปรุงข้าวก่อนบรรจุใส่ถุงแล้วนำออกจำหน่าย
รวมถึงการว่าจ้างผู้ปรับปรุงข้าว
ที่พลตำรวจโทยุทธนาหยิบยกมาในชั้นไต่สวนของปปช.
และเชื่อมโยงกับนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางสาวยิ่งลักษณ์
ก่อนการไต่สวนนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์
ว่าไม่ขอวิจารณ์เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ
แต่ฝากคำถามไปยังประชาชนให้พิจารณาในสามประเด็น
คือเรื่องสิทธิเสรีภาพที่มาของสว.
และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
รวมไปถึงขอความชัดเจนแนวทางไปสู่การเลือกตั้ง
หากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติ
พร้อมขอให้เปิดกว้างสำหรับการรณรงค์
รับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
ก็อยากให้ทุกฝ่ายนะคะก็รณรงค์ภายใต้กรอบ

แต่ที่สำคัญขอให้เปิดโอกาส
ในการที่จะมีทุกฝ่าย
ให้กับประชาชนได้รับรู้ข้อมูลทุกด้านทุกทาง

ก็เป็นเรียกว่าเป็นก้าวเปลี่ยนที่สำคัญของประชาชน
ถ้าประชาชนไม่ได้รับรู้ทั้งข้อดีข้อเสียต่าง

ดังนั้นการตัดสินใจนี้ก็ไม่ได้เป็นการตัดสินใจโดยสมบูรณ์แบบ
ก็อยากเห็นการตัดสินใจนี้ของประชาชนโดยสมบูรณ์แบบ
เรามีความมั่นใจที่จะไป ไปเข้าไปในการลงประชา
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
ในลักษณะหยอกล้อกับสื่อมวลชน
กรณีปรากฏคลิปเด็กชายถามถึงความรู้สึก
ต่อตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
โดยระบุว่าขอสงวนให้เป็นคำถามของเด็ก

อะไรนะคะ ที่เด็กถาม
นี่สงวนไว้ให้เด็กถามดีกว่าไหมคะ

ช่วงนี้เขาบอกว่าไม่ควรลงความเห็นใดค่ะ
ก็จริงไม่ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะ
ก็ขออนุญาตบอกว่าเดี๋ยววันนี้ไปไปเข้าสู่กระบวนการพินาดีกว่านะคะ

สำหรับการสอบพยานโจทก์ครั้งต่อไป
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ค่ะ
ส่วนการสืบพยานจำเลยนัดแรกนะคะ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์จะเป็นผู้เบิกความเป็นคนแรกนะคะ
ส่วนการไต่สวนพยานจำเลยจะเสร็จสิ้นในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ